ทุกผู้ชมครับ ตำรวจได้แถลงนะฮะพร้อมกับเปิดเผยกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังการยุติการชุมนุมที่แยกรัชโยธินของกลุ่มราษฎรเมื่อคืนนี้
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะมีอยู่หลายมุมนะฮะ
หลังจากตำรวจลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยเอาตรงจุดนี้ก่อนนะเป็นช่วงที่จะเห็นว่าลักษณะเหมือนกับ
มีกลุ่มผู้ชายสักเจ็ดแปดคนมีเรื่องชกต่อยกันก่อน แล้วก็วิ่งอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ
มีผู้ชายใส่หมวกกันน็อกสีขาวเสื้อคลุมแขนยาวคนนี้นะครับซึ่งเป็นคนปาระเบิดนะคนนี้นะฮะ
ถอยขึ้นไปบนฟุตบาทแล้วก็ปลาสิ่งของบางอย่างใส่คู่กรณีแล้วก็มีเสียงแบบดังแบบระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็พากันวิ่งหนีไปถ้าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไปต่อจิ๊กซอกับมุมของทางผู้สื่อข่าวของ Standard
ค่ะ ที่เขายืนรายงานอยู่แล้วมีคนป่าอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะแต่ว่าตำรวจไปได้ตรงนี้มานะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็จะเห็นผู้ชายรูปร่างท้วมกางเกงขาสั้นที่ยืนอยู่ใกล้ๆนะฮะ ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับภาพตรงนี้นะครับ
ความชุลมุนวุ่นวาย กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่ตำรวจได้มาแล้วก็เปิดเผยในวันนี้นะครับ
เป็นช่วงหลังเกิดการระเบิดแล้ว ตรงนี้นะครับจะเห็นกลุ่มผู้ชายเนี่ยวิ่งหนีกันออกมา
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ แต่มีชายที่ใส่กางเกงขาสั้น วิ่งมาคนแรก นะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะครับ
หันไป นี่ครับ จะเห็นว่าในมือถือปืน แล้วก็หันไปยิงจะเห็นแบบนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ตรงจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ที่ปลาระเบิดแล้ววิ่งมาตรงนี้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะฮะรูปร่างทวมนะครับสะพายกระเป๋าสีดำนะครับ
หันกลับไปแล้วก็ยิงใส่ไปทางกลุ่มที่วิ่งไล่หลังกันมานะฮะเหมือนกับพยายามยิงสกัดกลุ่มคนที่วิ่งไล่ตามมา
แต่สุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ถูกจับตัวไว้ได้โดยกลุ่มของกาดที่วิ่งตามมา
ตรงจุดนี้นะฮะจะชัดเลยนะฮะว่าหันหันไปยิงนะครับ ตรงนี้นะ แล้วเขาก็ไปถูกจับได้ นี่ค่ะ
ถูกจับได้ก็จะเป็นภาพอีกชุดหนึ่งที่เราได้ดูกันไปใช่ไหมฮะมีคนมารุมมาตุ้มแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาล
แล้วก็มีการสอบถามว่าเออมายิงทำไมนี่นะครับ พลโนตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานเปิดเผยความคืบหน้าคดีนี้นะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่แยกรัชโยธินเนี่ย
มีผู้บาดเจ็บสองคนนะฮะซึ่งเป็นกาดของผู้ชุมนุมนะครับ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสนพหลโยธินได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุหนึ่งคนนะฮะตอนนี้

ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นำมาซึ่งคนบาดเจ็บเนี่ยนะคะทางตำรวจได้มีการแถลงชี้แจงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานได้ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างคนสองกลุ่มค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยเพราะว่าตำรวจได้นำภาพได้นำคลิปมาเปิดแล้วก็แถลงไปด้วยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของเอเวอร์นิวรัชโยธินที่อยู่ตรงกันข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
นี่ค่ะก็บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็คือเมื่อคืนนี้
ครับ เหตุการณ์ตามภาพก็คือเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
ก็มีกลุ่มคนที่วิ่งกรูกันมาแล้วก็มีคนนึงที่หันไปยิง
ก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้แหละที่คุณภาคภูมิเล่าไปก็เป็นภาพเดียวกันที่ตำรวจนำมาเปิด
เพื่อที่จะแถลงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะตำรวจบอกว่าผู้ชายรูปร่างท้วม
ชื่อว่านายพาสพงศ์ กุลอมรการ ครับ
เป็นคนที่วิ่งหนีแล้วหันหลังกลับไปแล้วยิงปืนใส่อะค่ะชื่อว่านายพาสพงศ์นะคะ
แล้วนี่คือแผนผังที่ตำรวจนำมาแถลงนะคะ
ตำรวจบอกว่าคือช่วงเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ย
นนำประกาศยุติการชุมนุมยี่สิบสองนาฬิกา ครับ
สื่อมวลชนรายงานสถานการณ์ในที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกภาพกลุ่มคนที่ก่อเหตุเอาไว้ได้ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีมีกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นักเรียนมีนบุรีโปรลีเทคนิคเข้ามาในที่เกิดเหตุและเกิดการทะเลาะวิวาทกับกลุ่มนักเรียนเทคนิคปทุมธานี
อันนี้คือตามการแถลงของตำรวจเลยนะคะ มีกลุ่มผู้ก่อเหตุสามรายคือชายอ้วนกางเกงขายาว ครับ
ชายผอมสวมหมวกกันน็อกขาวชายอ้วนสวมกางเกงขาสั้น ชายผอมสวมหมวกกันน็อกขาวเนี่ยเป็นคนปาวัตถุคล้ายระเบิด
เข้าไปในฝั่งกลุ่มนักเรียนเทคนิคปทุมธานี จากนั้นชายสามคนวิ่งหนีไปทางป้อมเก็บเงิน
อ้วนกางเกงขาสั้นหันหลังมายิงปืนสี่นัด แล้วก็ไปโดนผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บ
ก็คือตามภาพนี้นะคะ แล้วผู้ก่อเหตุสามคนก็วิ่งหนี ครับ
แต่หนึ่งในผู้ก่อเหตุซึ่งก็คือชายอ้วนกางเกงขาสั้นสะดุดล้ม
แล้วก็ถูกจับเอาไว้ได้แล้วก็ถูกรุมแล้วก็ถูกนำขึ้นรถพยาบาล
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เปิดเผยรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ
ระหว่างการแถลงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
แต่อย่างที่เราได้ยินเขายืนยันว่าทั้งทั้งสองกลุ่มเนี่ย
เขามาทำหน้าที่กาดนะฮะรักษาความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ความขัดแย้งส่วนตัวนะฮะของสองกลุ่มนี้นะซึ่งมาทำหน้า
ก็เพิ่งเหตุเพิ่งเกิดเมื่อคืนนี้นะฮะแล้วก็วันนี้เราก็มีการรวบรวม
อมรการอายุยี่สิบห้าปีที่เป็นคนใช้ปืนยิง
มีความผิดสามข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
อันนี้ตามการแถลงของตำรวจนะคะ